ที่บรรยากาศของการเลือกตั้งซ่อมหน่อยนะฮะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันแรกครับที่กรกตจะเปิดรับสมัคร
ผู้ลงรับสมัครสอสอเขตห้านครปฐม
ทางด้านของหัวหน้าพักอนาคตใหม่เขาเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้

ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคู่รัฐบาล
ขนาดนั้นเลย เออเขามั่นใจแบบนั้นนะฮะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ลงพื้นที่ไปหาเสียงไปปราศัยอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ไปช่วยนายภัยรัฐ ภัยรัฐโชติจันทรขจรนะฮะเป็น ว่าที่ผู้สมัครสสเขต
ก็ไปหาเสียงโดยมั่นใจบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
เมืองเลยนะฮะจากนี้ไปจะมีการเลือกตั้งซ่อมอีกหลายเขตทำให้ประชาชน
ไม่พอใจรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้วเนี่ยไม่อยากอยู่ในสังคมแบบปัจจุบัน
เนี่ยหันไปเลือกพักอนาคตใหม่เออเขาว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
ขณะที่คณะกรรมการบริหารภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
มีมติอย่างเป็นทางการส่งนายพระเดิมชัยสะสมทรัพย์ลงสมัครเลือกตั้ง
ต้องบอกว่านามสกุลสะสมทรัพย์เขาเป็นเจ้าพ่อนครปฐมอยู่แล้ว
ตั้งแต่คุณชัยยาสะสมทรัพย์อะไรก็เรื่อยมา
ก็ไม่รู้ว่าเจ้าพ่อในพื้นที่นั้นจะยังไงกับพักอนาคตใหม่นะฮะ
ซึ่งนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพักเขาบอกว่าไม่อยากให้มอง
เป็นการแข่งขันกันเองของพักร่วมรัฐบาล
มีความผูกพันกันกับการทำงานในพื้นที่กับประชาชน หากจะเอาประเด็นทางการเมือง มาเพื่อขอให้หลีกทางกันไปมาเนี่ยชาวนครปฐมที่ผูกพันกันก็คงจะเสียใจนะครับส่วนอีกหนึ่งพรรคที่เขาจะลง

แล้วยอมรับว่าครั้งนี้เหมือนเป็นการแข่งขันกัน
ระหว่างตัวแทนของภาครัฐบาลและพักฝ่ายค้าน
ถ้าฝ่ายใดมีผู้สมัครมากกว่าหนึ่งคน
ย่อมกระทบต่อผลการเลือกตั้งอย่างแน่นอน

อย่างที่คุณธนทรเขาบอกไว้ว่าจะกลายเป็นโดมิโน่หรือเปล่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงคั่วรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
ก็ลองติดตามกันดูกับเรื่องของการเมืองนะครับ คุณผู้ชม